เฟซบุ๊คมูลนิธิดอยเวียงแก้วนะครับบอกข่าวดีแก่ศิษยานุสิตนะครับ
ว่าครูบาบุญชุ่มนั้นอาการดีขึ้นแล้วครับ
อย่างที่ผมนำเรียนไปครับเพจ เฟซบุ๊ก นี้นะครับ เพจดอยเวียงแก้ว
ได้บอกว่าครูบาบุญชุ่มนะฮะมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอนี้
หลังจากที่ท่านเข้าพักรักษาอาการอาภาษณ์ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร
หลังจากออกจากถ้ำเมืองแก๊สที่ปฏิบัติธรรมปิดวาจา สาม ปี สาม เดือน สาม วันนะครับ
ครูบาได้กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงนะครับ
ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ครูบาบุญชุ่มเป็นพระภิกษุในพระบรมราชานุเคราะห์นะครับ

ข้าพุทธเจ้าพระครูบาบุญชุ่มที่ได้มาป่วยไข้
ในครั้งนี้เพราะว่าเป็นหวัดไม่ค่อยสบาย

ได้เดินทางจากอำเภอแม่สาย
จังหวัดเชียงรายมากรุงเทพ
วันนี้เราก็หายจากโรคภัยไข้เจ็บ
ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดี
จิตใจก็สงบเย็นด้วยธรรมะเมตตาธรรม
ก็ เป็น ฮะ ค่ะ ใช่ค่ะ เชื่อ ว่า คลิปนี้นะ ศิษยานุศิษย์จะสบายใจนะครับ อืม